บายสีสำหรับไหว้ขอขมาปู่ด้งย่าด้งในพิธีกรรมที่จัดขึ้นช่วงงานบุญกำฟ้าของชาวไทยพวนอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนี้
จะต้องให้ผู้ที่เคยจัดบายสีมาก่อนเป็นคนเตรียมข้าวของสำหรับการไหว้เพื่อให้ถูกต้องตามธรรมเนียม
โดยจะต้องมีบายสีสองขันสำหรับการไหว้ขอขมาปู่ด้งย่าด้ง
และในขันขอขมานี้มีข้าวของที่จัดเตรียมไว้ คือคำหมากห้าคำ คำยาสูบห้ามวน ธูปห้าดอก และเทียนห้าเล่ม
ซึ่งเรียกกันว่าเป็นการจัดแบบขันห้า ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา